ก็ยังคงต้องทำตัวให้แข็งแกร่งต่อไปสู้กับโรคภัยต่างๆนานาแล้วก็ข่าวสารที่มีมากมาย ค่ะ ถูก ต้องครับวันนี้ก็ส่งข้อความไลน์มาทักทายกันได้เหมือนเดิมนะครับบอกตรงๆว่าเราสองคนก็รอจะอ่านอยู่แล้ว ค่ะอะใครมีความสุขในวันนี้หรือใครมีอะไรกังวลใจหรือที่ไหนฝนตกฟ้าร้องแดดออกอย่างไร
คุยกันได้ผ่านไลน์หน้าจอตรงนี้เลยค่ะ วันนี้นะครับเรื่องราวข่าวสารของเรานั้นมันหลากหลายมีเรื่องอะไรให้ได้ติดตามบ้างนั้นไปดูกันเลยในช่วงของสบัดข่าว เด็ด สบัดข่าว เด็ด งานบวชก็ไม่เว้นเกิดเหตุยกพวกตีกันสนั่นวัดที่มาที่ไปเป็นอย่างไรต้องติดตาม
พ่อสุดทนแจ้งตำรวจจับลูกชายตัวเองหลังเมายาไล่ระรานคว่างปลาของใส่ชาวบ้านไม่เว้นแม้แต่หมา
หมอปลาเตรียม comeback ชาวบ้านร้องขอหมอปลาวอนละช่วยเหลือหลานสาววัยสิบสองเชื่อ
ถูกวิญญาณจากรถมอเตอร์ไซค์มือสองเข้าสิงเอ้าแล้วเรื่องราวจะเป็นอย่างไร
เดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้คู่กัดสะบัดข่าว
บอกแล้วว่าพักแป๊บเดียวกลับมาแล้วครับ อ่ากลับมาแล้วค่ะคุณผู้ชม
วันนี้เราก็จะคุยกันหลากหลายประเด็นเรื่องที่ใครคิดถึงก็มีด้วยอย่างเช่นเรื่องราวของหมอปลา
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยหมอปลาหลายคนที่เขารู้สึกว่าเขามีความเชื่อ
กับเรื่องของวิญญาณแล้วเขาได้รับความเดือดร้อนกับเรื่องของความเชื่อ
ที่ว่ากันว่าวิญญาณมาเข้าสิงอะไรแบบนี้
อยากจะให้หมอปลาไปช่วยปราบหน่อย
งั้นก็เลยร้องขอมาบอกว่าหมอปลามาช่วยหน่อยคัมแบ็คกลับมาได้แล้ว
หลานสาวตัวนิดเดียวเองบอกว่าโดนผีเข้าแล้วผีนั้นไม่ธรรมดา
เป็นผีรถมอเตอร์ไซค์มือสองอะครับ
อ้าวญาติญาติต้องช่วยกันปอบประโลมเลย

แล้วก็ถ่ายคลิปเอาไว้เก็บเอาไว้แบบนี้เดี๋ยวจะส่งไปให้หมอปลาดู
เรื่องของเรื่องนะครับเด็กหญิงอายุเพียงแค่สิบสองปี
มีอาการประหลาดกรีดร้องอย่างนี้
ญาติชาวบ้านเขาบอกว่าลักษณะอย่างนี้ถูกผีสิงเป็นแน่แท้
ญาตินะฮะเขานำพระพุทธรูปไปวางเอาไว้ที่ศีรษะแล้วก็หน้าอกของเด็กด้วย
หวังไงจะช่วยขับไล่วิญญาณร้าย
เรื่องของเรื่องดูตามในคลิปเอาละกัน

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านเขาเต่าตำบลหนองแก่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ
นักข่าวลงไปสัมภาษณ์น้าของเด็กสาวคนนี้เลยค่ะ
นั่นก็คือคุณรุ่งนพัฒน์อายุสี่สิบปี
เล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นหลังจากที่หลานชายอีกคน
ขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปประสบอุบัติเหตุจนเสียชีวิตเมื่อวันที่สิบพฤษภาคมที่ผ่านมานี่เอง
โดยหลังจากที่ญาติเนี่ยได้นำรถมอเตอร์ไซคันที่เกิดเหตุกลับมาที่บ้าน
หลานสาวอายุสิบสองปีคนนี้แหละ
ก็พูดออกมาเลยนะว่ามีดวงวิญญาณตามกลับมาด้วย
แต่ไม่ใช่ดวงวิญญาณของหลานชาย
แล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นวิญญาณสัมภเวษีที่อยู่ในจุดเกิดเหตุ
หรือเป็นวิญญาณที่ติดอยู่กับรถมอเตอร์ไซค์มือสองของหลานชายคนนั้นกันแน่
โหเอาอย่างนี้มันมีหลายจุดที่น่าสังเกตและน่ากังวล
คือเขาบอกว่าหลานสาวของเขาเนี่ยมีอาการเหมือนถูกผีเข้ามาแบบนี้สี่ครั้งแล้วนะ
อาการก็รุนแรงขึ้นเรื่อยแล้วก็ทุกครั้งก็จะร้องไห้
แล้วก็บอกด้วยน้ำเสียงแปลกว่าต้องการดวงวิญญาณไปสังเวยเพิ่มอีกหนึ่งศพ
โอ้โหฟังแล้วก็น่าตกอกตกใจเอาจริงคนเป็นญาติพี่น้องอะ
เอาล่ะจะเชื่อไม่เชื่อไม่รู้แต่พอได้ยินแบบนี้แล้วตกใจนะ
ใจไม่ดีแล้วค่ะ ตัวน้าเนี่ยก็เลยตัดสินใจถ่ายเลย
ถ่ายคลิปวีดีโอเนี่ยแล้วส่งให้พี่น้องสื่อมวลชนช่วยประสานต่อ
ส่งไปให้กับหมอปลามือปราบสัมภเวษี หมอปลาทราบหรือยัง
เอางี้ละกันล่าสุดนะครับทีมข่าวก็แจ้งไปบอกหมอปลาแล้ว
แล้วหมอปลาก็บอกว่าเอาล่ะไหนก็ไหนมีคนเดือดร้อน
ก็เตรียมจะคัมแบ็คกลับคืนสู่วงการ
จะลงพื้นที่ไปช่วยเหลือครอบครัวนี้ท่านลงไปจริงนะ
ก็จะถือว่าเป็นครั้งแรกนะที่หมอปลาจะออกมาช่วยเหลือชาวบ้านอีกครั้ง
นับตั้งแต่เกิดกระแสวิจารณ์ในครั้งก่อนไง เออนะคะ
ก่อนหน้านี้หมอปลาก็ตระเวนปราบสัมภเวษีแบบนี้แหละ
จนกระทั่งมีประเด็นเกี่ยวกับวงการศาสนาก็พักไป
กลับมาเชื่อว่าหลายคนยังต้องการความช่วยเหลือจากหมอปลาอยู่นะ
แต่งานนี้หมอปลาอาจจะไม่ต้องมาก็ได้อาจจะต้องเป็นคุณตำรวจแทนค่ะ
เพราะว่าในงานบวชงานนี้มีคนมาร่วมงานก็จริงมาร่วมอนุโมทนาก็จริง
แต่ก็มาตีกันด้วยเหมือนกันค่ะ
ว่ามีคนเจ็บแน่เลยร้องวีดวีดอะ มีมีดเลยคนนั้นอะ โอ้ดูคว้างไม้กวาดกันนู่น

โอ้ นี่บอกชื่อเสียงให้ได้รู้ โอ้โห ใครเป็นใคร มาก่อเหตุอะไรยังไง
อะผู้ชายคนนี้ค่ะมาก่อเหตุทำให้เกิด
การชุนละมุนวุ่นวายกันไปหมดที่อยู่ภายในวัดลาดทรายตำบลลำไซ
อำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับมีงานบวชจะบวชพระใหม่
แต่ผู้ชายคนนี้ค่ะที่เราชี้สัญลักษณ์บอกเป็นผู้เกาะเหตุเนี่ย
คือไปต่อว่าแล้วก็ชูของลับให้กับพระที่บวชใหม่
เป็นเรื่องสิคะงานนี้ก็วุ่นวายกันไปแล้วสังเกตนะยังไงบนโต๊ะอาหารเห็นไหมขวดขวดสีสี
เครื่องดื่มจวดจวดเอ้ยดื่มแล้วก็จวดสิคะแบบเนี้ย

ทีมข่าวของเราก็เดินทางไปพบกับนางสาวน้ำพึ่งทารีทรงเจ้าของคลิปนั่นแหละ
เธอเล่าว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเป็นแบบนี้ค่ะ
คือเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมเป็นวันเสาร์นะ
ตัวเธอก็ได้ถูกว่าจ้างงานให้ไปเปิดเครื่องเสียงรถงานบวชนาค

ซึ่งวันนั้นมีการบวชพระใหม่สามรูป
หลังจากนั้นก็มีการเลี้ยงแขกที่มาร่วมงานก็ปกติดี

แต่เลี้ยงไปได้สักพักบอกว่าไม่นานเลย
เกิดการเขม่นกันระหว่างเพื่อนของพระที่บวชใหม่สองรูป
แล้วก็มีการยกพวกมาตีกัน

เอาไปดูกันหน่อยฮะในช่วงเวลานั้นนะฮะ
เห็นแบบคนวิ่งกูกันไปตรงลานหน้าวัดอะ
คิดว่าเขามีเรื่องตอนแรกคิดว่าเขาไปทำอะไรกัน
สักพักหนึ่งก็เห็นเขาถือมีดถือไม้แล้วก็ต่อยตีกัน
ทั้งขวดเบียร์ทั้งมีดทั้งไม้ฝ่าทั้งก้อนหินแบบ
เต็มไปหมดแล้วก็มีคนห้ามคนในงานห้าม
ห้ามออกมาห้ามออกมาตรงในครัวแล้ว
สักพักหนึ่งห้ามไม่อยู่เขาก็คว้ามีดในครัววิ่งออกไปหาคู่อริอีก

กลุ่มที่ที่ทะเลาะกันก็คือเป็นแขก
เป็นแขกค่ะเพราะว่าพระเหมือนพระบวชสององค์
น่าจะเป็นแบบแขกต่างฝ่ายกัน

เป็นคนในเป็นคนมาช่วยงานในเป็นคนที่ช่วยงานหรือเป็นคนข้างวัด
เป็นคนมาช่วยงาน เป็นเพื่อนพระ เพื่อนพระ
ก็น่าจะเป็นเพื่อนพระทั้งสองฝั่งอะนะไม่มาเจอกันอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะน่าจะประมาณนั้นแล้วก็กินเหล้าเข้าไปก็คงแบบ

ที่ไม่เห็นอะมันเยอะกว่านี่อะพี่
แต่ว่าถ่ายไม่ทันมันก็ไกลอยู่
อ้าวก็ต้องยอมรับนะเหตุหนึ่งก็เพราะสุราด้วยอะ
ใช่ แล้วในวัดเนี่ยนะครับที่วัดลาดทรายเนี่ย
จุดที่เขาตีกันเนี่ยตรงนั้นเขามีการติดป้ายไว้ชัดเจนเลยนะ
ห้ามดื่มสุราและเล่นการพนันภายในวัด
ก็ยังมีการดื่มสุรากันเท่าที่เห็นเนี่ยก็ชัดเลยนะ
ในเรื่องการจัดงานเนี่ย ถูกเขาอุตส่าห์เตือนไว้แล้วแต่ก็ยังทำ
เอางี้ทีมข่าวของเราพยายามไปสอบถามพระลูกวัดว่าวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้น
ก็ตัวพระลูกวัดเนี่ยก็ไม่สามารถเปิดเผยถึงข้อมูลกับทางสื่อมวลชนได้
ทำไมอะ เขาบอกว่าต้องได้รับอนุญาตจากเจ้าอาวาสก่อน
แล้วเจ้าอาวาสท่านไปไหนอาจารย์ ท่านติดกิจนิมนต์ต่างจังหวัดครับ อ๋อเหรอคะก็เลยไม่สามารถที่จะบอกอะไรกับสื่อมวลชนได้เดี๋ยวจะหาว่าทำเกินหน้าที่อันนี้ก็เข้าใจในส่วนของพระท่านนะ ส่วนทางด้านเจ้าคณะอำเภอวังน้อยคือพระครูวิสิทธิพัฒนพิธาเนี่ยท่านบอกว่าเบื้องต้นได้รับรายงานจากเจ้าอาวาสวัดลาดทราย
แล้วนะแล้วก็เตือนญาติโยมด้วยว่าถ้าหากจะมีการจัดงานภายในวัด
ไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็ตามฟังดีดีนะคะ
ไม่สมควรทะเลาะหรือก่อเหตุกันภายในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อย่างวัดแบบนี้
จริงมันก็เป็นสิ่งที่รู้กันอยู่อะจริงในวัดมันก็ต้องสงบเสงี่ยมเรียบร้อย
ไม่ว่าจะเป็นการพูดการแต่งกายหรือว่าพฤติกรรมกิริยามารยาทต่าง
แล้วที่สำคัญไอ้เครื่องดื่มจวดเนี่ย
แอลกอฮอล์ไม่ควรไม่ควร
เห็นไหมพอมีแบบนี้ก็เกิดเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นนะคะคุณชนะนะ
เรื่องนี้บ้างครับคุณพ่อสุทนลูกชาย
ช่าช่า

เนี่ยฮะนั่งอยู่ตรงนี้แล้วไม่รู้ไปหมั่นไส้อะไร

เห็นแล้วมันขนปุ๋ย

โอ้ยมาเตะไปป้าบนึงแล้วโอ้โหเป็นเรื่องอะสิ

ไอ้เดินไปเตะหมาอย่างเดียวไม่ได้เท่าไหร่หรอก

ไประรานชาวบ้าน

ไปแจ้งให้ตำรวจมาจับทีเถอะไปแจ้ง
ความร้องทุกข์เอาไว้นะครับที่สภเมืองพยาวคือเขากลัวไงวันหนึ่งเกิดคลั่งมามากกว่านี้จะไปทำร้ายร่างกายชาวบ้าน

ก็ยังก่อเหตุซ้ำซากนะพ่อบอกไม่ไหวแล้ว
แล้วล่าสุดนะคุณผู้ชมกลางดึกที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ทางตำรวจสพเมืองพยาวเนี่ยเขาก็รับเรื่องแล้วแหละ
พ่อก็บอกว่าอยากจะให้คุณตำรวจมาจับกลุ่มหน่อยเพราะว่าเมาหนักเหลือเกิน
ทั้งเมาเหล้าเมายาเสพติดโอ้โหแล้วก็คว่างปลาก้อนหินใส่รถใส่บ้านของเพื่อนบ้านที่บ้านร่องไฮหมู่หนึ่งตะบนแม่สายเขาเดือดร้อนกันไปหมดอะคุณ
ชาวบ้านเขาเดือดร้อนกันใช่ไหมล่ะเอางี้เจ้าหน้าที่ไม่ได้นิ่งนอนใจหรอก
เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสายตรวจก็ไปยังที่เกิดเหตุครับ
ไปเจอพ่อของนายธีรเดชสมศักดิ์อายุสี่สิบสามปีผู้ก่อเหตุนั่นแหละ
จะมาจับธีรเดช พอตำรวจเข้าไปค้นภายในบ้านจะจับกลุ่มนายธีรเดช

ธิรเดชไปซ่อนตัวอยู่หลังบ้าน
อาศัยความมืดซ่อนตัวอยู่ตรงนั้นตำรวจพยายามหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ
สรุปยังไม่สามารถจับกลุ่มตัวได้ครับคุณชิสา
เขาว่ากันว่าพฤติกรรมของนายธิรเดชน่ะก็ก่อเหตุอยู่บ่อยครั้งอย่างที่คุณชิสาบอก
แถวนั้นเขาเอือมระอาและหวาดภาวะปิดบ้านไม่กล้าออกไปไหนเพราะ ธีรเดช
พอตอนดึกก็เฮ้ยปิดบ้านเร็วเดี๋ยวธีรเดชออกมา
เฮ้ยดูสิคุณมันทำให้คนเนี่ยเขาอยู่ไม่เป็นสุขเนอะ

เนี่ยเป็นปัญหาเดือดร้อนกันไปหมดอย่างที่เขาบอกนะ
ยาเสพติดเป็นภัยต่อชีวิตเป็นพิษต่อสังคม

ชัดเจนเลยนะคะเหตุการณ์นี้ก็หวังว่าคุณตำรวจจะจับธีรเดชได้ในเร็ววันนะคะ
จากยาเสพติดที่เตือนกันอุบัติเหตุก็อยากฝากบอกกันหน่อยนะคะ
เพราะว่ามีรถกระบะคันหนึ่งขับซิ่งมาเลยค่ะ
แต่ปรากฏว่าเสียหลักแล้วไปพุ่งชนร้านขายไก่ย่าง
แล้วก็ไปเสียหลักชนคนอื่นเขาอีกโอ้โหงานนี้พังทั้งรถ

โอ้โห ฝุ่นตลบเลยค่ะคุณชนะ เอาคุณชิสาดูนะ

มุมนี้เห็นชัดเลยเหมือนกับว่าขับแข่งกันมา

แล้วกล้องวงจรปิดก็จับภาพได้แต่ละมุมนะ
เห็นไหมยิ่งมุมนี้ก็เห็นภาพกว้างชัดเลยว่ามายังไง
แล้วพอชนเข้าข้างทางแล้วโอ้โหฝุ่นตลบอบอวน

คือรถเนี่ยมันไปถลายชนกับร้านไก่ย่างที่อยู่ริมถนน
แล้วรถเนี่ยก็เลยพุ่งไปชนกำแพงบ้านที่อยู่ติดกับร้านเนี่ยค่ะ

พังกันไปหมดรถก็พลิกหงายท้องล้อชี้ฟ้านะคะ
โอ้โหเหตุการณ์นี้น่าตกใจจริงดูคุณดูสภาพดูค่ะ

เออไปให้สุดหยุดกำแพงบ้านนี่แหละ
การเกิดขึ้นในพื้นที่ตำบลตาศิษย์อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะคะ
เกิดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้เองนะคะ

นายธวัชชัยบุตรสาลีค่ะเป็นคนขับอายุยี่สิบสามปี
หัวแตกค่ะทางกู้ภัยปลวกแรงก็ประถมพยาบาล
แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลปลวกแดงต่อไป
ตรงนะเห็นสภาพรถแล้วเนี่ยก็ยังเคราะห์ดีนะ

ที่ยังไม่เสียชีวิตบาดเจ็บประมาณนี้ครับ
นั่งมาคุยได้ถือว่าเคราะห์ดีมาก
อ้าวถามหน่อยถามนายสมเด็จจิตสมเจ้าของบ้าน
เจ้าของบ้านที่ถูกรถชนเสียหายน่ะ
เขาเล่าให้ฟังนะนี่เขาทำท่าไปด้วยนะ
เล่าไปว่าขณะอยู่ในบ้านเขาได้ยินเสียงก็เลยออกมาดู
โอ้โห ออกมาปุ๊บก็งงแล้วอะ
เห็นทั้งฝุ่นทั้งควันขาวเต็มไปหมดหน้าบ้านของเขาเลย
ส่วนรถกระบะที่ชนกำแพงบ้านเสียหายเนี่ย
โอ้โหแล้วดูสิเป็นแบบนี้เลยอะ
เขาบอกว่าชนร้านไก่ย่างมาก่อนนะ
จนไอ้ถ่านที่ติดไฟและไก่ย่าง
กระเด็นเข้ามาในบ้านเขาเต็มเลย
โอ้มาส่งไก่ย่างถึงหน้าบ้านเขาเลย
กระเจิดกระเจิงกันไปหมดสิคะ

นางสาวทันชนกบอกว่าตอนนั้น
แฟนของเธอเนี่ยเพิ่งขายไก่ย่างให้ลูกค้าเสร็จพอดีพอดี
แล้วเคราะห์ดีเดินเข้ามาในบ้านไง
จังหวะนั้นแหละรถก็พุ่งมาชนร้านเสียงดังสนั่นเลยค่ะ
เหมือนกับลูกค้าที่มาซื้อไก่ย่างคือนายขาน

ลูกค้าก็รู้ด้วยอยู่ในเหตุการณ์
เขาบอกว่าจังหวะนั้นซื้อไก่ย่างเสร็จ
แล้วเดินออกมาได้หน่อยเดียวเท่านั้นเอง
หันไปโอ้โหรถมาพอดีค่ะ
นี่ถ้าช้าไปอีกนิดนึงนะคงโดนรถชนแล้วอะ

เขาเล่าเหตุการณ์ได้ตื่นเต้นมากเลยครับ

แฟนก็เพิ่งหนีออกจากลูกค้าแล้วก็เข้าห้องน้ำแป๊บ

แล้วก็ปั้งไปเลยคือหูมันชาแล้วตอนนั้นไม่ได้ยินอะไรแล้ว

มีไก่ด้วย กำลังย่างอยู่นะฮะ ใช่ค่ะแล้ว เตาอยู่นู่นค่ะเสาไฟนู่น
อ๋อ แล้วกำลังย่างอยู่

ไปซื้อไก่ ใช่ครับผมไปซื้อไก่แล้วก็ผมก็เดินออกมาพอดี
เดินมาถึงตรงตรงนี้ พอดีพอเดิน
เฉงเลยอะ โอ้ ก็มันก็ปกติแหละมันก็ต้องตกใจมาก ตกใจไหม
ถ้าถ้าว่ามันไม่หลุดโดนเสาไฟนะผมโดนเลย
โอ้โหลุงขานเขาเล่าได้มันจริงเลยนะ
ลุงขานตกใจ เขาชี้โมงชี้เบ๊ไปบอกเนี่ยได้ยินเสียงเบรกดังอ้า
แล้วผู้สื่อข่าวของเราก็ถามว่าตกใจไหมพี่
พี่เขาบอกว่าอ๋อก็ปกตินั่นแหละ ก็ปกติมัน นี่คือปกติแล้วเสียงลุงดูตกใจมากนะ
ก็ต้องตกใจ เออโอ้โหเห็นอย่างเงี้ใครก็กลัวใครก็ตกใจทั้งนั้นแหละนะ
งั้นฝากเตือนดีกว่านะ ใช่ค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าจุดที่เกิดเหตุเนี่ย
เป็นจุดที่มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยครั้งนะคะสาเหตุก็เพราะว่า
หลายคนขับรถเร็วมันเป็นทางตรงด้วยแหละนะคะอาจจะถนนโล่งนะ
ก็เลยขับมาโดยการที่ไม่รู้จักชะลอกันซะเลยฉะนั้นเตือนเลยค่ะว่าถ้าไม่ระวังนะคะ
อาจจะเป็นอุบัติเหตุแบบนี้นะคะ ส่วนเรื่องของสาเหตุที่แท้จริงของคนขับที่ชนเนี่ยใช่ครับ
เพราะอะไรก็เดี๋ยวรอคุณตำรวจเขาตรวจสอบอีกทีหนึ่งนะคะ มาที่เรื่องนี้กันบ้างนะครับ
ไม่เชิงเป็นการเตือนภัยเรื่องของอุบัติเหตุเป็นเรื่องของนักเรียนช่างสองกลุ่มกลุ่มหนึ่ง
เขาขี่รถเก๋งขับไปช้านะแต่ว่าไปสะกิดไปชนไม่ได้แรงมากหรอก
ชนกับรถมอเตอร์ไซค์ของเด็กช่างอีกกลุ่มหนึ่งสรุปแล้วยังไงต้องถอยหนีเลยรถเก๋ง
เพราะว่าต้องเอาชีวิตรอดเขาว่าอย่างนั้นนะครับ
ดูไปเรื่อยพร้อมผมนะคุณผู้ชมนี่นี่ขับมาอย่างนี้แล้วชน ค่ะอุ้ย
ไม่แน่ใจตั้งใจหรือไม่ตั้งใจอันนี้ไม่ฟันทงนะแต่ชนกลุ่มนักเรียนช่างแบบนี้เป็นเรื่องแล้วสิ
ถอยแล้วถอยแล้วถอยดีกว่าไม่เอาดีกว่า แล้วถอยไปอย่างเดียวมันไม่จบครับเอ้ ย
คุณชิสาคุณผู้ชมเรื่องของเรื่องน่ะเหมือนกับว่าแก๊งที่เขาโดนชนเนี่ยไม่พอใจ

ก็เลยเหมือนประมาณว่าตามรถเก่งคันนั้นไปเอาก็ชนแล้วหนีดิลักษณะแบบนี้

ก็ถูกสามสี่นัดดังสนั่นเลยนะแล้วก็ไม่รู้ว่าใครยิงใครอะ
แต่ชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นตกอกตกใจชะเง้อหน้าออกมาดูค่ะ
เอาลองฟังนะคุณผู้ชมลองฟังไปด้วยกับคลิปคลิปนี้
มันเห็นไหมเปรี้ยงเปรี้ยงอย่างนี้ ไม่ใช่ประทัดเป็นแน่แล้วชาวบ้านเขาก็ออกมามุงดู

ระบุข้อความทำนองแบบกวนนิดนึง
เปิดเทอมใหม่หัวใจเร่าร้อน
ไล่ตีไล่ยิงกันได้อะไรขึ้นมา
มีวงเล็บบอกด้วยว่ารถเก่งไม่เกี่ยวก็หนีตายเหมือนกัน

มีรายงานว่ารถเก่งคันที่ชน
ก็เป็นนักเรียนต่างสถาบันกับกลุ่มที่ถูกชนนั่นแหละ
ก็เหมือนบอกไงว่านักเรียนช่างเหมือนกันนั่นแหละ
แต่ไม่แน่ใจว่าชนกันเนี่ยด้วยอุบัติเหตุหรือเปล่า
เออนะคะก็ยังคงต้องรอคำตอบจากทั้งสองฝ่ายอยู่อะค่ะ
เขาบอกว่าพิกัดที่เกิดเหตุคือแถวย่านหนองจอก

เขาบอกเหตุการณ์นี้ยังไม่มีกลุ่มไหนไปแจ้งความคุณตำรวจด้วยนะ
มันก็ต้องมีสิมีคนร้องทุกข์
งั้นตำรวจเขาก็ดำเนินคดีไม่ได้ใช่ครับ
อาจจะต้องอาศัยข้อมูลแวดล้อมต่างด้วยนะคะ
ไปดูเรื่องราวของยูทูปเบอร์สายเกลียนแจ็คแป๊บหู

เขาดังจากกรณีที่เขาไปทานอาหารญี่ปุ่นแล้วก็ขึ้นไปเหยียบบนโต๊ะ

ตามคนที่ชอบเขาก็มีเยอะ มีเยอะเหมือนกัน
และล่าสุดเขาบอกตอนนี้เขาบวชอยู่ที่วัดนะ
แต่ก็ยังทำคลิปอยู่เหมือนกันนะคะ
แต่ประเด็นก็คือว่าเขาทำคลิปโพสต์รถน้ำมนต์

โห

มิติใหม่แห่งการรดน้ำมนต์โดยใช้รถแบ็คโฮ
ตักน้ำจากบ่อขึ้นมา
แล้วก็รดน้ำมนต์ให้กับผู้ชายคนนี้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

สั่งให้แบ็คโฮนะฮะไปตักน้ำมาท่านก็ยิ้มร่าอารมณ์ดีแต่คลิปนี้สิ
ทำให้ชาวเน็ตบางคนเห็นแล้วไม่สบายใจแล้ววิพากษ์วิจารณ์ว่ามันเหมาะสมเปล่า
เป็นพระก็ต้องสำรวมไหมนี่บอกถึงขนาดว่านี่ขนาดบวชนะ
บางคนบอกศึกเถอะหลวงพี่คือถ้าจะฮาขนาดนี้ศึกไหม เอางี้ละกันนะหลวงพี่นะ
มันก็มีสองทางอยู่แล้วล่ะในเรื่องการทำคอนเทนต์น่ะนะ
แล้วคอนเทนต์ลักษณะแบบนี้เราไม่ได้บอกว่าถูกหรือผิดนะ
แต่คุณผู้ชมคนที่ดูอยู่เขาก็คงจะมีคอมเมนต์ในลักษณะแบบนี้ไปในคนละทาง
ไม่ว่าจะเป็นทิศบวกหรือว่าทิศลบก็แล้วแต่ ก็คือถ้าเป็นเรื่องความคิดเห็น
มันแสดงความคิดเห็นได้หลากหลายจริงแต่ถ้าหากพูดถึงข้อเท็จจริง
มันก็จะมีวินัยสงฆ์มีข้อปฏิบัติอยู่นะคะอันนี้ก็คือว่ากันไปว่าเราจะใช้เกณฑ์ไหนในการตัดสิน
เอาจริงมันยังมีอีกหลายคลิปแล้วก็มีคลิปที่เขาอธิบายถึงเหตุผลว่าทำไมถึงทำอย่างนี้
ไปลองดูกันได้นะครับจากในแฟนเพจของเขาคุณแจ็คแป๊บโฮนะ ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมเปลี่ยนอารมณ์กันหน่อยไปดูเรื่องราวของคุณพ่อบ้าน
บางครั้งบางคราเวรกรรมมันก็มาพร้อมกับมือถือ
กำลังดูอย่างเพิดเพลินไว้ตายแล้วเมียจ๋ามาด้านหลังไม่รู้ตัว

นี่คือคำตอบที่ ทำได้ดีที่สุดในวินาทีนั้น
มันไม่เห็นจะเด้งมาเองเลยเนี่ยแอบดูก็เห็นดูตั้งนานอยู่แล้ว
ไม่ได้ตั้งใจก็ดูไปเรื่อยเอาจริงในมือถือเฟซบุ๊คหรือว่าในโซเชียลต่างเวลาเราดูไปเรื่อย

อะจบคลิปนึงเดี๋ยวคลิปใหม่มันจะเด้งมาโดยอัตโนมัติ
อันนี้เข้าใจได้แต่ว่าตอนที่เปิดไปดูเนี่ยเปิดม่านไปดูแหวกไปดูเนี่ยมันไม่ใช่เพิ่งเด้งมาไง
ดูเหมือนตั้งใจจดจ่อดูอยู่นานแล้วนะ
ก็บางครั้งบางคราดูแล้วมันก็หลับตาเพลินหลับไปบางทีไม่ได้ดูหรอกนะดูจนหลับอะไรอย่างเงี้ย
ก็หาข้อแก้ตัวไปเถอะเดี๋ยวจะโดนต่อไปไม่ให้ใช้แล้วมือถือ
แต่วิธีการเอาง่ายนะเพื่อนผมแนะนำมาว่ายังไงบอกไปเลยที่ดูเนี่ย

ใช่ เท่านั้นเอง
อะมาเรื่องนี้บ้างดีกว่า มาเรื่องเรา

มันเป็นภารกิจที่คุณจูด้ง
จะต้องไปออกเรือหาปลาที่จังหวัดระยอง
ปลาที่เขาออกตามหาเนี่ยนะคะมันคือปลาอะไร
จะสำเร็จหรือไม่ติดตามคุณจูด้งไปในช่วงของ

สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณชิสาคุณชนะ
วันนี้สะบัดทั่วไทยมาแบบมืด

ณเวลาตีห้ากว่า
เพื่อจะพาไปดูวิถีชีวิต
ของชาวประมงพื้นบ้าน
ไปดูกันว่าการทำประมงเรือเล็ก
มันสมบุกสมบันขนาดไหน

แล้ววันนี้ผมมีภารกิจจะไปตามหาปลาเห็ดโคน
เพื่อที่จะมาทำเมนูแกงป่าปลาเห็ดโคน

เรืออยู่ทางโน้นไปกันเลย
เช้ามืดวันนี้ผมออกเรือมากับพี่กบ
ที่ทำอาชีพประมงเรือเล็ก
อยู่ที่หาดสุชาดาจังหวัดระยอง

วันนี้ผมออกเรือเล็กห่างจากฝั่งประมาณกิโลกว่า
มาตามหาปลาเห็ดโคนครับ
หลายคนอาจจะเคยกินใช่ไหมครับ
แต่อีกหลายคนไม่รู้จัก
เดี๋ยววันนี้ไปดูกันครับว่าปลาเห็ดโคนหน้าตามันเป็นยังไง

อยากรู้ว่าไอ้ที่เราปล่อยอวนไปอะ
เทคนิคการปล่อยเนี่ยเราดูจากอะไรบ้างครับถึงจะปล่อย
ก็ต้องรู้ที่ว่าตรงไหนเป็นโคทรายก็ปลา

น้องปลาเขาอยู่ประมาณลึกประมาณกี่เมตรครับ
แต่ปลาเห็ดโคนเขาอยู่ได้ทางน้ำน้ำระดับสามเมตรถึง

ที่หาดศรีดานี่เราจับทั้งปีครับ
ก็เป็นไอปลาเศรษฐกิจของหาดสุชาดาครับ
เดี๋ยวเรารออีกสักครู่ประมาณหนึ่งชั่วโมง
แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะดักปลาเห็ดโคนได้เยอะขนาดไหนครับ

ปลาเห็ดโคนนี้มันมีกี่แบบครับที่เราจับได้นะครับ
ของระยองนี่จริงๆจะมีอยู่สามแบบ

เป็นเขาเรียกแอร์เทโคนตาดำครับผม

ก็เป็นเวลาพระอาทิตย์ขึ้นพอดีครับ
สวยงามและคุ้มค่ามาก
กับการออกเรือมาตามหาปลาเห็ดโคนวันนี้

ขั้นตอนต่อไปเราจะยกอวน
เพื่อที่จะแกะปลานะครับข้างล่างนี้เลย

นอกจากจะส่งขายสดแล้ว
ทางกลุ่มของพี่กบก็ยังมีการแปรรูปด้วยนะครับ
เมนูเด็ดนั่นก็คือกล้างปลาเห็ดคนทอดกรอบครับ

ว้าวคุณผู้ชมเสร็จแล้วกับก้างปลาเห็ดโคนทอดกรอบครับ
ผมขอชิมสักหนึ่งชิ้นแล้วกันนะครับ

ก้างปลาจะขนาดนี้แล้วเนื้อปลาเห็ดโคนจะขนาดไหน

ถ้าพูดถึงปลาเห็ดโคนเมนูเด็ดก็ต้องเป็น
แกงป่าปลาเห็ดโคนครับ
ใส่เครื่องแกงและสมุนไพรรสจัดจัดลงหม้อ
ตามด้วยเนื้อปลาเห็ดโคนที่แร่แล้ว
แค่นี้ก็แทบจะอดใจไม่ไหวแล้วล่ะครับ

อันนี้คือแกงปลาปลาเฮโคน

อยากให้ฝากช่องทางการติดต่อของพี่กบนิดนึง
สามารถติดต่อได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ในวิสาห

วันนี้ก็สนุกมากเลยต้องลากันไปก่อนแล้วนะครับ

ครับครับ ลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ

กลับมาในเบรกนี้นะครับเตือนภัยกันหน่อย

ตอนแรกก็นั่งลงไปนึกว่าไม่มีอะไรหรอก

ท้ายเนี่ยนะท้ายรถอะผมไม่แน่ใจรถกระบะ
หรือว่าเป็นรถแบบว่ารถอีแต๊กอะไรอย่างนี้นะ

ระวังกันแล้วกันนะคะอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้เสมอนะคะ

แล้วก็ติดตามรายการต่อไปข่าวเย็นไทยรัฐ

แล้วมากัดกันให้สะบัดในทุกข่าวอารมณ์ดีกัน
ทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตาม
กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์
และดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง